ช่วงนี้พากันไปที่จังหวัดบุรียรำกันก่อน

ในวันนี้ค่ะเปิดคลองละลมโบราณนะคะให้ประชาชนได้ลอยกระทง

ชาวบ้านและผู้สูงอายุสองฝั่งคลองละลมในชุมชนศาลหลักเมืองใน
เทศบาลบุรีรำค่ะร่วมกันนำอาหารคาวหวาน
ทำพิธีเส้นไหว้สารเจ้าแม่บัวลอยที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนนะคะ
เพื่อเป็นการกล่าวขอขมาตามประเพณีความเชื่อก่อนที่จะมีการจัดงานลอยกระทง
ซึ่งถือว่าเป็นการล่วงเกินพระแม่คงคาเพราะอาจจะมีเศษขยะ
หรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างที่ทำให้แม่น้ำนั้นสกปรกนะคะ
จึงต้องมีการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนค่ะ ซึ่งทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะ
ได้เปิดคลองละลมโบราณหกสายด้วยกันรอบเขตเทศบาลให้ประชาชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวได้ในจังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็จะได้ลอยกระทงกันด้วยคืนนี้นะคะรวมทั้งเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ
โดยได้มีการจัดเตรียมสถานที่ประดับไฟรอบคลองให้สวยงามนะคะ
ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วย ให้นำวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น
แล้วก็ย่อยสลายง่ายมาประดิษฐ์เป็นกระทงนะคะ
เพื่อที่จะร่วมรักษาระบบนิเวศในคลองละลมโบราณด้วย
นอกจากรักษาระบบนิเวศแล้วคลองเอ่อขออภัยนะคะ
กระทงแบบไทยก็สวยไปอีกแบบนะคะ
ทีนี้ทางเทศบาลได้มีการปีนี้นะคะ
งดการจัดแสดงมหรสพแล้วก็งานรื่นเริงต่างๆทุกประเภทเลยนะคะ
เปิดให้ลอยกระทงอนุรักษ์ประเพณีเท่านั้น
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ